ไปสถานที่ท่องเที่ยวกันต่อดีกว่าคุณชนะ
ไปดูอากาศบริสุทธิ์ไปดูธรรมชาติสวยกันหน่อย
งั้นพาไปที่นี่เลยที่จังหวัดเชียงใหม่
โอ้โหเชียงใหม่ก็บอกว่ามีอยู่ที่ที่หนึ่ง
บอกเลยนะว่าโอโซนดีแล้วดูสิครับเขียวขจีแบบนี้
อยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยว อะ อยากไปค่ะ

เป็นบรรยากาศที่งดงามเขียวชะอุ่ม
สุดลูกหูลูกตาของนาข้าวขั้นบันได
บางคนเคยไปบางคนไม่เคยไปก็ควรจะไปสักครั้ง
นี่คือบ้านป่าปงเปียงอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ชาวนาเขาดำนาปลูกข้าวจากยอดดอย
ลงไปยังพื้นที่ด้านล่างทำเป็นขั้นบันได
สูงหลายร้อยเมตรเลยทีเดียวนะจะบอกให้

แล้วต้นข้าวที่นี่เติบโตเป็นสีเขียวอ่อนสวยงามพอดีเลยทีเดียว
แล้วตอนนี้มันเริ่มสูงแล้วนะประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร
ก็กำลังสวยเลยแหละ แล้ววิวทิวทัศน์เป็นยังไง อืม
วิวทิวทัศน์ของภูเขาเนี่ยสลับกับก้อนเมฆที่มันไหลผ่านไปมา
เอาคุณดูภาพเอาสิ สวยจริง
แล้วโอโซนที่นี่มึงสูดเข้าไปให้เต็มปอดอะ
รับรองโอ้โหมันเหมือนกับฟอกปอดตัวเอง
ไปหายใจลึกไปรับธรรมชาติกันหน่อย

เออไปน้องใบตองเดี๋ยวผมพาคุณไปคืนสู่ธรรมชาติ
ที่หมู่บ้านนี้ครับป่าบงเปียง

แล้วก็ช่วงฟ้าหลังฝนนาขั้นบันไดที่นี่
ยิ่งงดงามแล้วสวยมากแล้วคุณเห็นน้ำแบบนี้

ใช่แล้วครับน้องใบตองแล้วในช่วงที่มีแสง
อาทิตย์สาดส่องผ่านก้อนเมฆนะ

เห็นแล้วอยากไปเที่ยวแต่ผมบอกแบบนี้คุณต้อง
ที่พักให้ดีศึกษาหาความรู้กันก่อนแล้วที่สำคัญการเที่ยวแบบ New Normal อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยไปเที่ยวด้วยนะ อันนี้สำคัญมากเลยคุณผู้ชมแต่หน้าฝ
อย่างนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะยังไงก็วางแผนกันให้ดีๆก็แล้วกันนะจ๊ะ